คุณผู้ชมค่ะพูดก็พูดเถอะว่าความรักในโลกเรามันก็มีหลายรูปแบบนะคะ
แล้วก็มาเช็คหัวใจสาวในวงการบันเทิงบ้านเรา
บอกเลยว่ามีนักร้องหลายคนนะที่บอกเลยว่าแพ้ใจสาวหล่อ
มาเช็คกันคู่แรกเลยค่ะความรักหวานชื่นรื่นรมมากเลยนะ
กับเจ้าหญิงแห่งวงการลูกทุ่งไม่ใช่ใครที่ไหนพี่ฝนธนสุนทรนั่นเองค่ะ
นี่บอกเลยว่าอยู่กันกับหวานใจสาวหล่อเนี่ยโอ้โหดูแลความรักซึ่งกันและกันนะฮะ
ซึ่งคุณเอเนี่ยก่อนหน้านี้เขาเป็นผู้จัดการส่วนตัวอยู่ข้างกายกันมาตลอดสิบแปดปีเลยคุณผู้ชมค่ะ
ซึ่งพี่ฝนเองก็เคยพูดถึงความรักของตัวเองกับพี่เอด้วยบอกว่าอย่าเรียกว่าคบกันเลย
เรียกว่าเป็นการดูแลซึ่งกันและกันจะดีกว่าและพี่ฝนเขาก็บอกด้วยว่าพี่เอเนี่ยทำหน้าที่เป็นไม้กันหมาด้วยนะ
เออกันหนุ่มให้เข้ามาที่แบบจะมาจีบมาวุ่นวายกับชีวิตเนี่ย ไม่ให้มายุ่ง
ใช่มีเยอะจริงและที่ผ่านมาก็ไม่เคยเจอคนที่ใช่เลยนะฮะ
กันกันไปกันกันมาอ้าวล้มไม้ใส่กันหมาซะเลยเขาว่างั้นนะคะ
จนตอนนี้ค่ะผ่านมาสิบแปดปีก็มีพี่เอนี่แหละค่ะที่คอยดูแลทุกอย่างเลย
แล้วพี่ฝนเขาบอกด้วยนะคะว่าเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเป็นว่าเออหญิงกับชาย
ชายหรือหญิงหญิงเอาเป็นว่าดูแลกันและกันเข้าอกเข้าใจกันไม่ทำให้มีความทุกข์ใจก็เพียงพอแล้ว
ใช่นะคะคุยกันกระนุ้งกระนิ้งตลอดเลยพี่เอเขาชอบขับรถพาเนี่ย
พี่ฝนไปไหนไปนู่นไปนี่ตลอดเลยนะคะแล้วก็ดูแลกันดีมาก
พูดจากันมุ้งมิ้งน่ารักให้เกียรติกัน
นะคะเอาไปดูอีกคู่นึงดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ
คนนี้ก็เปลี่ยนจากผู้จัดการส่วนตัวมาเป็นผู้จัดการหัวใจเหมือนกัน
เออพี่ใหม่เจริญปุระค่ะกับแฟนเขานี่แหละแฟนหนุ่มหล่อเขานี่แหละ

มาจากไหน ก็แพ้หัวใจอย่างเธอ
ต้องร้องให้เพี้ยนเข้าไว้ลิขสิทธิ์จะได้ไม่มาเรียกพอพอแล้ว
ฉันบอกเลยว่าเธออย่าเริ่มไงนะเจอรี่
คุณผู้ชมค่ะคู่นี้ดูแลกันมายี่สิบห้าปีแล้ว

คุณนิดคนนี้อายุน้อยกว่าพี่ใหม่หกปีนะคะแต่ก็ไม่ใช่ปัญหานะคะ
ใหม่เนี่ยเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้นะว่าคุณนิดนี่แหละที่ดูแลทุกอย่างในชีวิตเลย
ดูแลสากระเบือยันเรือรบไปเลยค่ะ
พี่ใหม่ว่างี้นะคะพี่ใหม่ยกให้คุณนิดเนี่ยเป็นเหมือนเพื่อนแท้แล้วก็เป็นกัลยาณมิตรต่อกัน
คือแบบว่าแค่มองตาปิ๊งอย่างนี้รู้ใจไปเลยค่ะ
พี่ใหม่เชื่อว่าความสัมพันธ์ที่มีรากฐานมาจากการเป็นเพื่อนแท้ นี่แหละสำคัญ ค่ะ
และปิดท้ายนะคะลูกทุ่งสาวคนนี้ค่ะ
คนนี้นะคะก็ปัวเหมือนกันคุณแคนดี้รากแก่นกับพี่กังฟู
คุณผู้ชมขามองเผินนะคะนึกว่าหนุ่มหล่อ
ต้องเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะพี่กังฟูเมื่อก่อนเนี่ย
พาเข้าวงเข้าบ้านคุณแม่แบบบานเย็นเนี่ยรักมากเลยนะคะ
วันนั้น นี่คือจะแต่งเป็นคู่ต่อไปเหรอพี่แจ๊ค
ต้องนะคะคบกันมาสิบปีแล้วนะคุณผู้ชมค่ะ
ซึ่งก็ต้องตามกันต่อไปนะคะว่าจะได้แต่งกันจริงหรือเปล่า
แต่ว่าที่แน่ตอนนี้เขารักกันมาก
แล้วก็อย่างที่บอกนะคะความรักมันไม่มีขีดจำกัดจริงนะคะ
ไม่ว่าจะเพศไหนนะคะขอให้เป็นเพื่อนกันได้แล้วก็รักกันได้ต่อไปยาวเลยค่ะ
ความรักสวยงามเสมอจริงนะคะ
สนับสนุนทุกคู่ให้มีความรักดีแบบนี้นะคะ